ชาวบุรีรำเขาร้องมูลที่ปวีนาช่วยหน่อย

ลูกชายเคยหลอนสารระเหย
แล้วก่อเหตุฆ่าพี่เขยกับหลานชายจนเขาติดคุกนะ
ปรากฏว่าพอพ้นโทษออกมายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย
ก็กลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์
ขณะที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายมานะอายุ สี่สิบสาม ปี
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลโคกสะอาดนะครับ
ที่อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนี่จังหวะนี้นะฮะ
ซึ่งคนในครอบครัวเป็นคนแจ้งตำรวจ
บอกตำรวจช่วยมาจับกลุ่มนายคนนี้ไปหน่อย
ขอเงินพ่อแม่ทุกวันทุกวันเลยคุณ
ถ้าขอไม่ได้นะก็จะข่มขู่ทำร้ายพ่อแม่
สุดท้ายถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่บ้านหลังดังกล่าว
ไปพบกับนางสาวกัญญารัฐอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายมานะนะฮะ

บอกว่าน้องชายคือพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ

แล้วก็จำคุกไปแปดปี
ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ

ฆ่าหลานชายตัวเองวัยเก้าขวบอย่างโหดเยี่ยม

ด้วยการใช้มีดฟันเข้าที่หัว
แล้วลากร่างของหลานชายไปกลางถนนหน้าบ้านนะคุณ
ขี่รถจักรยานยนต์ทับร่างและทับศีรษะ
สมองของหลานชายไหล
โดนโทษจำคุกไปอีกแปดปีตั้งแต่ปีห้า
จนกระทั่งพ้นโทษออกมาปีหกสี่คุณ
คดีหนักร้ายแรงทั้งนั้นเลยนะครับ
พอพ้นโทษออกมานะฮะนายมานะก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
มีพฤติกรรมเหมือนเดิมคือดมกาวฮะ
หลอนข่มขู่ทำร้ายคนในครอบครัว
ตอนนี้มีหลานวัยสามขวบอาศัยอยู่ด้วย
คนในครอบครัวกลัวจะถูกฆ่ากันหมด
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแบบนี้นะฮะ
เวลาเขาดมแล้วเขาจะแบบ
คือนั่งยิ้มนั่งอะไรทุกอย่าง
เอาน้ำขึ้นไปบนหลังคาไปอาบ
เขาสามารถจะทำได้ทุกอย่างนะคะ
แต่พอเขาไม่ได้ดมปุ๊บหงุดหงิด
หุดหงิดแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คือจะตบตีเราตลอดคืออารมณ์เสีย

คือบุคคลในครอบครัวก็คือว่าไหนจะทะเลาะกับหลาน
แล้วทะเลาะกับเราแล้วกับพี่เขยอีก
หาเรื่องถ้าขอเงินพ่อกับแม่ไม่ได้
ก็จะแบบทำร้ายร่างกายพ่อ
ตอนนี้คนในครอบครัวบอกว่ากลัวทุกอย่างมันจะซ้ำรอยเดิม
คุณกลัวนายมานะฆ่าคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ภาวะหนักมากเลย
กลัวว่าตำรวจจับตัวน้องชายไปแล้วจะปล่อยออกมาเร็ววัน
ถ้าปล่อยออกมาครอบครัวคือต้องหนีคุณ

เลยอยากให้มูลที่ปวีนาที่ต้องบอกมูลที่ปวีนาเพราะอะไร
เพราะว่าที่บ้านมีเด็กไงมีหลานชายวัยสามขวบ

หรือหน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาช่วยหน่อย

ส่วนสาเหตุที่น้องชายดมกาวคุ้มคลั่ง
และขู่จะฆ่าคนในครอบครัวทำร้ายคนในครอบครัว
เพราะอะไรรู้ไหมคุณพี่สาวบอกแบบนี้
น้องชายครับแค้นใจเพราะระหว่างที่ถูกจำคุกอยู่

สองก็เล่าให้ฟังบอกว่านายมานะจะไม่มีความก้าวร้าวในชุมชนนะ
เคยไปร่วมงานในหมู่บ้านหลายครั้งก็จะนั่งนิ่งไม่พูดไม่จา
เท่าที่เห็นคือไม่ทำคนอื่นภายในชุมชน
แต่จะทำคนในบ้านทำร้ายคนในครอบครัวมากกว่า
ทีนี้ชาวบ้านรู้ข่าวก็ภาวะเหมือนกัน
เพราะว่าเคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วสองคน
ตอนนี้ก็คอยเฝ้าดูพฤติกรรมของนายมานะอยู่
คือหมู่บ้านนะคุณติดกล้องวงจรปิดไว้ในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผมกลายเป็น
ต้องมีหน้าที่มาดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน ว่านายมานะอาละวาดอะไรหรือเปล่า มันจะมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือเปล่า จะได้ช่วยเหลือได้เร็วขึ้นนะฮะตอนนี้นายมานะถูกจับไปแล้ว

ของนายมานะก็กลัวเหมือนกันว่าจะถูกปล่อยตัวออกมานะครับ